มีค่ะ ไม่มีใครที่มันดีเต็มตัว ไม่มีใครที่มันชั่วเต็มร้อย สิ่งดีดีๆฉันก็เคยทำบ่อย สิ่งเลวก็น้อยมากปนกันไป อ้าว ไม่มีอะไรคะ ไม่มีอะไร
ว่าฮิตติดหูทั่วบ้านทั่วเมืองกำลังเป็นไวรัลสำหรับเพลงนี้นะคะจากละครเรื่องสิรานีที่รักคุณผู้ชมค่ะ
หลังการทำงานให้เราฟังว่าเพลงนี้ใช้เวลาในห้องอัดนี้นะนานมากนานที่สุดตั้งแต่ทำเพลงให้ศิลปินมาเลย
ตั้งแต่สามทุ่มยาวไปถึงเที่ยงคืนคุณพี่
แล้วจะบอกว่าการทำงานกับน้องเนยพัศวรรณเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเออเขาคุ้นเคยกันน่าจะรู้แนวทางกันเป็นอย่างดี
ว่าเออร้องแบบไหนให้มันถูกใจคนแต่งแต่ความจริงคือ
คุณนิกเขาบอกว่า การร้องเพลงนี้มันเหมือนเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด ยังไงล่ะ
เนยเองก็ต้องดีไซน์อารมณ์ใหม่ทั้งหมด
พอเสียงเริ่มได้เริ่มอัดจริงเรียกได้ว่าร้องจนนักร้องอย่างน้องเนยเนี่ย
ไม่อยากร้องเพลงแล้วอยากร้องไห้เมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะโอเคสักที
คือมันระเบิดอารมณ์แบบสุดคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าเพลงนี้เพลงนี้มันฟิลลิ่งมาเต็มนะคุณผู้ชม
ใดก็แล้วแต่เขาบอกว่าหวังยอดวิวหลักร้อยล้านเหมือนเพลงที่ผ่านมา

เดี๋ยวไปฟังคุณนิกสเลอปี้กันหน่อยค่ะ

ต้องมีท่อนโหนสูงท่อนยากท่อนแบบอารมณ์อย่างนี้ครับผม
อท่อนหลังนี่คือแบบโอ้ยจะ

แต่ว่าวันที่เราอัดกันใช่ไหมครับ

จะไม่ค่อยได้แบบว่ามามานั่งเจรจากันกับผม

แต่ว่าเราคือจับมาวันวันอัดเลยอย่างเงี้ยผม
ปุ๊บเราก็ดิวกันแบบ
ในขณะนั้นเลยในขณะที่อัดเลยอย่างเงี้ยทุกคน
ก็บอกมีแต่บอกว่าโอ้ยนักแต่งเพลงร้อยล้าน

อืม ค่ะ ใช่เป็นไง ซ้อมร้องกันให้ดี
ใช่ค่ะเพราะว่าเสาร์หน้าละครมาออนแอร์แล้วนะ
สิรานีที่รักกับเพลงประกอบละครที่มีชื่อว่า